คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เช่นเคยไม่ได้ปราบผีไปปราบพระ
เพราะบอกว่าเจ้าอาวาสค่ะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
พาศรีกามาที่กุฏิแล้วก็ดื่มสุราด้วย
แต่พระรูปนี้เขาปฏิเสธนะคะ
แต่คุณผู้ชมลองมาดูหลักฐานที่เจอในกุฏิหน่อยค่ะ
ว่าจะปฏิเสธได้ไหมนี่ถึงขั้นวิ่งเข้าไปเลยค่ะ
หมอปลาไปนะคะคือวิ่งเข้าไปในกุฏิเลย
วัดนี้อยู่ในอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าท่านเจ้าอาวาสไม่ไหวเลยอะเสพเมถุน
แล้วก็ดื่มสุรามีหลักฐานเป็นภาพแบบชัดเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูครับหลักฐานที่ว่ามันคืออะไรอ่า
เจอเจลหล่อลื่น เจอถุงยางอนามัยใช้แล้วแล้วก็ทิ้งอยู่
ใช้แล้วนะคะเจอกล่องยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
แล้วมันอยู่ใกล้ใกล้กับกุฏิของเจ้าอาวาสเลยค่ะ
อยู่ใกล้กุฏิ อยู่ใกล้ใกล้กุฏิเลยค่ะ

ไม่รู้ท่านเจ้าอาวาสเขาปฏิเสธแหละแต่อันนี้มันคือสิ่งที่เจอ
มีคลิปวิดีโอนะคะในกุฏิจะมีภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ด้านใน
นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะแบบนี่ปิดประตู เลย
อีกคลิป เด็กผู้หญิงออกมาจากประตูคนเดียว
แต่หน้าประตูมีผ้าเหลืองแขวนอยู่
นี่ค่ะเด็กผู้หญิงนะ
โอ้โหแล้วที่หมอปลาวิ่งไปถึงกุฏิไปเคาะเลยนะ
เคาะเคาะกุฏิเจ้าอาวาส
ก็เนี่ยค่ะเจ้าอาวาสอยู่ที่ห้องที่ชั้นหนึ่งอ่า
ท่านก็อยู่กับเด็กค่ะจะมีเด็กผู้หญิงอายุขวบนึง
เด็กผู้ชายสองคนเด็กผู้หญิงสองคนก็จะมีเด็กอายุสิบห้าอะไรแบบนี้

ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ามันก็ลูกหลาน

ท่านบอกว่าท่านไม่ได้แบบโอ้โหไปเลี้ยงดูเด็กผู้หญิงแบบเสื่อมเสียเสพเมถุนอะไรอย่างที่ถูกกล่าวหานะ
ที่ผ่านมาส่งเสียอุปการะค่าเทอมให้เด็กยากจนในชุมชน
ที่ปิดประตูก็เพราะว่าเปิดแอร์
เด็กที่เจอเขาก็จะกลับบ้านตอนเย็นห้าโมงเย็น
ภาพนั้นน่ะไม่ได้ให้ค้างคืนเลย
ไม่ได้อยู่กับเด็กผู้หญิงเพียงลำพังเลย
แล้วไอ้ถุงยางอนามัยใช้แล้วที่เจอ
กล่องยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศที่เจออยู่ใกล้กุฏิ

เพราะวัดนี้มันก็เป็นพื้นที่สาธารณะ
เคยมีการจัดงานจัดตลาดนัดอะไรแบบนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าของใคร อืม มันไม่มีอะไรก็ห้องนี้ก็มันมากันหลายคน
แค่นี้ ไม่มา กลางคืนก็มาเหรอครับ ก็จะมาในช่วง ตรงนี้ตรงบ่ายๆเงี้ยเราก็ให้เอาลาดมาแค่นั้น แต่ก็ปกติถ้ามาปุ๊บก็จะต้องปิดประตูอยู่ข้างในกัน ก็ถ้าเปิดแอร์ก็มันก็ต้อง
ก็ปิดธรรมดาบางทีก็เปิดเดี๋ยวก็สี่โมงห้าโมงก็จะเรียนกันรอแค่นั้นเอง นี่เรื่องก็กลับกัน หลวงพ่อแล้วทีนี้มันมีภาพถุงยางค่ะ
ไม่รู้นะไม่รู้เพราะวัดนี่มันเป็นวัดสาธารณะใช่ไหมคนวันตลาดนะวันศุกร์นะของทมวันพฤหัสมันก็มากันเยอะคน
มันมากันมากมาย ไม่เจอไม่ หลวงพ่อเคยเจอด้วยตัวเองไหม
หมอปลาก็ไปถามสามเณรค่ะ

แล้วก็สามเณรบอกว่าเคยเห็นถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว

กุฏิท่านเจ้าอาวาสจริงใช้คำว่าอยู่ใกล้นะเพราะไม่รู้ว่าเป็นของใครไม่รู้ว่าเป็นของเจ้า
วาสหรือเปล่า ผู้หญิงเขาเรียกเกงเกงขาสั้น ใส่แบบนอนแบบเห็นเห็นยันเกงในขอบเกงในโผล่ออกมาเลย
ทุ่งยางทุ่งทุ่งยางใช่ไหม ใช่

เพราะมีชาวบ้านส่งคลิปมาให้ผมมาเนร
ช่วยยืนยันว่าเนรเคยเห็นไหม ตรงกับชาวบ้านไหม

เพยอย่างขวดขวดเหล้า

งั้นให้สามเณรคุยกับท่านเจ้าอาวาสเลยดีไหม
พูดต่อหน้ากันเลยไงคะก็สามเณรบอกว่า

ก็เลยไปคุยกันต่อหน้าเลยต่อหน้าทุกคนเลยเจอกัน
ทีนี้ค่ะพอไปถึงสามเณรเหมือนเหมือนกลัว
กลัวท่านเจ้าอาวาสอะท่านเจ้าอาวาสคือเหมือนสะกิดแขนอะไรแบบนี้ด้วยไง
แต่อย่างว่าก็สมเนรก็คงลำบากใจนะ
โอ้ก็ใช่เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ อ่าแล้วหลวงพ่อแล้วมาทำอะไรกับสองต่อสองอะ ทำอะไรก็มันมามันก็มาเที่ยวกันแล้วผม
อยู่ข้างนอกผมอาตมาไม่ได้อยู่ข้างในห้องอยู่ข้างนอกที่มันเห็นมันก็ไม่เคยอยู่

อาตมาอยู่ไหมก็ไม่อยู่ อยู่ไหมครับ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ไปเรียนกับเรา อยู่

ไม่เคยอยู่ อยู่แต่ไหนวะ อยู่อะ ตอนนั้นหลวงพ่อเขาทำอะไรอยู่ครับ ที่อยู่ที่เราเห็น ตอนตอนไหนครับ ตอนที่เราเห็นว่าผู้หญิงนอนนอนนอนอยู่ในเนี้ย
เราเห็นว่าหลวงพ่อเขาทำอะไรอยู่แล้วเขาแต่งตัวยังไงครับ
เนรเคยเห็นเขาถูกเนื้อต้องตัวกันบ้างไหม?

หมายถึงว่าเจ้าอาวาสกับเด็กผู้หญิงกันเหรอครับ

คุณผู้ชมสามเณรรูปนี้กลัวเลยนะ

ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลยอะที่สพด่านมะขามเตี้ย
เพื่อเป็นหลักฐานกลัวจะไม่ปลอดภัยออกมาเปิดเผยข้อมูลของท่านเจ้าอาวาส

คือเรื่องนี้เราส่งติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ
คือติเนี่ยได้คุยกับเด็กผู้หญิงวัยสิบห้าปีที่อยู่ในกุฏิเจ้าอาวาส
ขอใช้นามสมมุตินะคะน้องเพิ่งสิบห้านะคะ

ใช่ค่ะน้องตูมนะขอเรียกว่าน้องตูมอ่า
เธอก็บอกว่าพี่สาวแนะนำให้ไปขอทุนการศึกษาจากท่านเจ้าอาวาส
คือบ้านน้องยากจนเคยมาขอตอนเทอม๒ชั้นม๑และม๒
หลังจากนั้นย้ายไปเรียนที่อื่น ระหว่างที่มาก็พาเพื่อนมาด้วย
ยืนยันว่าไม่เคยถูกลวนลามนะคะ อ่า
คลิปที่เห็นไม่ใช่หนู
หมายถึงคลิปตอนที่ที่อยู่กลางคืนหรือว่าเดินเข้าเดินออกอะนะ

แต่อันนี้คือวันที่ไปเมื่อกี้เนี่ยอันนี้คือน้องเขา
แต่คลิปที่เห็นอันนั้นเป็นเพื่อนน้องอืม
ที่เนี่ยปิดประตูเปิดปิดที่กุฏิอะค่ะ ครับ
แต่น้องบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนน้องอะไรยังไงกับท่านเจ้าอาวาส

ชาวบ้านในพื้นที่ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันในอ้วน

ตอนบวชเคยเห็นศรีกามาอยู่ในกุฏิกับเจ้าอาวาสจริง

ได้ยินเสียงนับเหรียญในกุฏิก็มี

ศรีกาเอารถกระบะเจ้าอาวาสไปใช้ด้วยนะ
แต่อย่างหนึ่งที่รู้นะชาวบ้านคนนี้บอกว่า
ชาวบ้านคงไม่มาทำบุญที่วัดนี้กันนานแล้ว

เนรก็จะบอกว่ามีถุงยางมีอะไรอย่างเงี้ยผมเจอนะ
แล้วเขามีพฤติกรรมอย่างนี้นานยังครับ ผมว่านานแล้วนะครับ แล้วทำไมถึงไม่ อันนี้คือมั่วสีกาปะ มั่วสีกาอย่างเงี้ยหรอ ฮะ น่าจะใช่ครับ
คือยังไง บางทีก็มีผู้หญิงมานั่งหน้ากุฏิห้อง
บางทีดึกดื้นก็เดินออกจากห้องบางทีก็นับเรียงคุ้งกิ้ง

ผมไม่เคยเห็นนะแต่ว่าคนเพื่อนผมอีกคนที่ว่าโทรคุยกันนะน่าจะเคยเห็นไม่มีครับไม่มีคนทำ เข้า แสดงว่าวัด

คือไม่ไม่มีคนเข้า ใช่ครับ อืม นี่มันวัดประจำอำเภอเลยนะ มีแค่ ตลาดนัด ได้เงินจากตลาดนัดซะเยอะ ใช่ แล้วทำไมคนถึงไม่เข้ามา?
เดือนถ้าชั่วทุเฉลี่ยได้ก็เกือบเกือบ แล้วเงินไปไหนหมดรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ หลวงพ่อครับทุกอย่างอยู่กับหลวงพ่อหมดเลย ใครเป็นคนเก็บ
ทีนี้ค่ะรักษาราชการแทนผอสำนักพุทธจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสค่ะ ครับ
คุยอยู่สักประมาณสิบนาทีแล้วก็ออกมาบอกว่า
ท่านเจ้าอาวาสปฏิเสธทุกอย่างพร้อมให้ตรวจสอบ
ถ้ากระทำความผิดจริงก็พร้อมจะให้ดำเนินการ
ตามขั้นตอนว่าผิดอะไรยังไงก็ดำเนินการได้เลย
แต่เบื้องต้นขอปฏิเสธทุกอย่างค่ะ
ใช่มันไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจนไงค่ะ
อย่างตัว เด็กที่ไปเจอเขาก็ยืนยันว่า
เขาไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับเจ้าอาวาสแค่มาขอค่าเทอม
ใช่เขาก็ไปขอทุนการศึกษา
ไอ้คลิปที่มีก่อนหน้านี้
มันก็เป็นคลิปเห็นเด็กผู้หญิงอยู่ในกุฏิ

มันก็ไม่มีหลักฐานว่าเขามีอะไรเกินเลยหรือเปล่า

มันก็อยู่ใกล้กุฏิไม่ได้อยู่ในห้องท่านเจ้าอาวาสไง
แต่ถ้าถามว่าเหมาะสมไหมมันก็ไม่เหมาะสมหรอกโลกะวัชชะใช่ไหม
เจ้าอาวาสก็ต้องก็ต้องประพฤติปฏิบัติตัวใหม่

คือจะให้เด็กผู้หญิงไปขอทุนการศึกษา

สาราวัดก็ได้ ใช่ที่อื่นของวัดก็ได้
หน้ากุฏิก็ได้โอ้โหทรงไทยของท่านกุฏิใหญ่โต
ข้างหน้าให้ญาติโยมเห็นว่าเออนี่เจตนาบริสุทธิ์จริงนะ
ใช่แบบนี้ไม่ได้นะเด็กอายุสิบสี่สิบห้าเองนะ
หรือว่าทางสำนักพุทธของจังหวัดเนี่ยอันนี้ผมฝากเลยนะฮะที่จังหวัด

คือง่ายมากนะเรื่องนี้นะคือวัดเนี่ยเป็นที่สาธารณประโยชน์
ไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลไม่ได้เป็นที่ดินอะไรของเจ้าอาวาสนะ
เมื่อชาวบ้านเขาติฉินเนี่ยสำนักพุทธท่านซื้อกล้องวงจรปิด
เนอะก็จะได้แบบรู้ว่าใครมีพฤติกรรมยังไง
ไม่ต้องถึงด้านในนะเจ้าวาดเดี๋ยวท่านจะทำกิจอะไรของท่าน

ด้านหน้าใครเข้าใครออกก็จะเห็นหมด
ใช่ไหมแล้วเจ้าอาวาสท่านก็โอ้โหไม่ใช่ว่าเอาเด็กผู้หญิงมาอยู่เดี๋ยวห้าโมงเย็นกลับ